ดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของคดีหมอเปรมกันบ้างค่ะ

เลื่อนการอ่านคำพิพากษาคดีหมอเปรม
จากกรณีที่จับนักข่าวแก้ผ้านะคะ
ในห้องทำงานเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ซึ่งตอนนี้เป็นการเลื่อนไปรอบสองแล้ว
สาเหตุเกิดจากอะไรก็เป็นเพราะว่าหมอเปรมกลับคำให้การ ยอมรับสารภาพทุก ข้อกล่าวหาหวังให้ลงโทษสถานเบานั่นเองนะคะนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระอดีตนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นและว่าที่ร้อยตรี อ้อ ค่ะ
บัวทองโลขันอดีตเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่
เดินทางไปที่ศาลจังหวัดพลหลังจากที่ศาลนัดอ่านคำพิพากษาในชั้นอุทธรณ์
คดีที่พนักงานอายการจังหวัดพลและนายก่อสิทธิ์กองโฉม
ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวประจำศูนย์ข่าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ในฐานะโจทย์ร่วมยื่นฟ้องในข้อหาอาณาจารและความผิดต่อเสรีภาพค่ะ
ศาลจังหวัดพลเนี่ยเลื่อนนัดอ่านคำพิพากษาจาก สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
มาเป็นวันนี้เพราะว่าว่าที่ร้อยตรีบัวทองจำเลยในคดีนั้นป่วย
ไม่สามารถเดินทางมาฟังคำพิพากษาได้นะคะ หลังจากออกจากห้องพิจารณาคดี
นายประการนบศรีทนายความของผู้สื่อข่าวก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าในแพทย์เปรมศักดิ์และว่าที่ร้อยตีบัวทองเนี่ย
มีการกลับคำให้การใหม่ในชั้นอุทธรณ์จากเดิมที่ปฏิเสธ
กลายมาเป็นรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะเพื่อขอให้ศาลเห็นใจและลงโทษสถานเบา
ซึ่งก่อนหน้านี้สารชั้นต้นตัดสินจำคุกจำเลยทั้งสองคนคนละสองเดือน
โดยไม่รอลงอาญา ศาลอุทธรภาคสี่ก็ได้ขอเลื่อนนัดให้คู่ความทั้งสองฝ่าย
มาฟังคำพิพากษาใหม่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพื่อให้ชาวทันมีแค่ดับที่อยากบอกว่าจะอยากทิ้งแล้วไหว

เมื่อผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดขอนแก่น ห้า คน ติดต่อขอสัมภาษณ์นายแพทย์เปรมศักดิ์
กรณีที่มีการเผยแพร่ภาพนี้แหละค่ะคู่กับนักเรียนหญิงชั้นม ห้า คนหนึ่ง
แล้วดูลักษณะแล้วก็คือเข้าร่วมพิธีมั่นหรือมงคลสมรสเนี่ยนะคะ
แต่หลังจากผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบที่สำนักงานเทศบาลเมืองบ้านไผ่
กลับถูกนายแพทย์เปรมศักดิ์สั่งให้ว่าที่ร้อยตรีบัวทองและเจ้าหน้าที่เทศบาล
โทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องถ่ายภาพของผู้สื่อข่าวทั้งหมด
พร้อมกับล็อกตัวในก่อสิทธิ์ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิว
แก้ผ้าประจานด้วย ต่อมาในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ผู้สื่อข่าวทั้งห้าก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภบ้านไผ่
ให้ดำเนินคดีกับนายแพทย์เปรมศักดิ์กับเจ้าหน้าที่เทศบาล
ในข้อหากักขังนวงเหนียวบังคับข่มขืนจิตใจ
และกระทำการอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนัน
และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะศาลชั้นต้นก็มีคำพิพากษาจำคุกนายแพทย์เปรมศักดิ์
กับว่าที่ร้อยตรีบัวทองคนละสองเดือนโดยไม่รอลงอาญาค่ะ